ไปดูเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นไวรัลในโลกออนไลน์มาก
คือผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งเขามีการโพสต์คลิปมานะคะ
เป็นแบบนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามกำลังแบบนี้ร่าเริงเลย
เขาเรียกว่าล่องเรือสำรานแล่นในมหาสมุทร
กำลังยิ้มร่าเริงค่ะแล้วหัวเราะขณะที่ผมเนี่ย
มันตั้งชี้ขึ้นฟ้าขึ้นมาแบบนี้

โทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปขึ้นมาบันทึกภาพกันด้วย
ซึ่งนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้หารู้ไหมว่าการที่ผมชี้
หรือว่าผมตั้งกลางแจ้งแบบนี้นั่นคือสัญญาณเตือนให้รีบหนีค่ะ

คลิปวิดีโอนี้ระบุขึ้นมาบอกว่า run danger danger วิ่งค่ะ

บางคนไม่รู้ว่ามันเพราะอะไร
ซึ่งดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ออกมาให้ความรู้เรื่องนี้นะคะ
บอกว่าการที่อยู่ดีผมตั้งอย่างนี้
มันคือสัญญาณของฟ้าผ่า

เวลาที่มันจะเกิดฟ้าผ่าเนี่ยค่ะ
มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของประจุไฟฟ้าบริเวณเหนือพื้นดิน
แล้วมันก็ทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตแบบที่เรารู้สึกได้ว่า

คำแนะนำก็คือหาที่หลบที่ปลอดภัยค่ะ
อย่างเช่นหลบเข้าไปในอาคารหรือเข้าไปในรถยนต์
เข้าไปในรถยนต์นี้คือห้ามแตะตัวถังที่เป็นโลหะด้วยนะคะ
ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีที่ที่เราจะหลบไป
มันอยู่กลางแจ้งอย่างนี้ทำยังไง
ให้พยายามขดตัวให้เล็กที่สุด
โดยทำท่านั่งหลบภัยยองค่ะ
่อตัวให้ลงต่ำกว่าสิ่งรอบตัวให้มากที่สุด
รวมไปถึงพยายามสัมผัสพื้นให้น้อยที่สุดด้วย
แล้วก็คือให้เกิดจุดห่างระหว่างอวัยวะที่สัมผัสพื้นสองจุด

อาจจะแบบคู่เข่าอะค่ะแล้วก็เขย่งเท้าเล็กน้อย
เพื่อจะลดพื้นที่สัมผัสกับพื้น
จากนั้นก้มศีรษะนำมือปิดหู
เพื่ออะไรเพื่อป้องกันเสียงดังจากฟ้าผ่านั่นเอง
ทีนี้ตามสมมุติฐานเขาเชื่อกันว่าเวลาถูกฟ้าผ่าเนี่ยค่ะ
อันตรายที่รับจริงของเราเนี่ยนะคะมันเกิดจากกระแสไฟ

พอจากพื้นเนี่ยมันก็จะตามจุดลงมาจากที่ฟ้าผ่าใช่ไหมคะ

เราต้องเอาจุดที่สัมผัสพื้นให้มันน้อยที่สุด
ทีนี้อันตรายจะเกิดขึ้นมากหรือน้อย
มันจะขึ้นกับแรงดันไฟฟ้าช่วงเก้า
เขาบอกว่าซึ่งมันจะเป็นความต่างศักดิ
ที่ตกคร่อมระหว่างจุดสองจุดของร่างกาย
คือถ้ายิ่งทั้งสองจุดมันอยู่ห่างกันมากเท่าไหร่
อย่างเช่นเราก้าวเท้ายาวยืนอยู่บนพื้น
โดยที่เท้าสองข้างมันแยกห่างออกจากกันเนี่ยค่ะ
โอกาสที่จะเกิดแรงดันไฟฟ้าช่วงเก้าก็จะมากตามไปด้วย
ดังนั้นถ้าเรานั่งยองแล้วเท้าชิด
แรงดันไฟฟ้าช่วงเก้าเนี่ยจะน้อยกว่าเวลาเรานอนยาว
เพราะนอนยาวเนี่ยพื้นที่สัมผัสพื้นเราจะเยอะเห็นไหมคะ
ภาพเป็นแบบนี้เนี่ยเวลาทำก็คืออาจารย์ให้แนะนำเป็นแบบนี้
นั่นแหละเพราะมันไหลมาตามพื้นยิ่งถ้าสมมุติเรานอนยาวกับพื้นเมื่อไหร่
โอ้โหตัวเราสัมผัสพื้นเต็มเลย

ให้สัมผัสกับพื้นน้อยที่สุด

ใช่แล้วพยายามขดตัวให้เล็กเอาไว้อย่างนี้ค่ะ
บางคนเราไม่รู้จริงนะอยู่ดีผมมันชี้ขึ้นมาอย่างนี้ใครจะไปรู้

เป็นฉันฉันก็ถ่ายนะเธอใครจะไม่ถ่ายเออตลกตลกคงเนาะคงเสียงดังหัวเราะกันนะ
แม่เป็นคนดีฟ้าไม่ทำลายแม่หรอก

โอ้หนูไม่ได้พูด

โอ้ย ถ้าโดนฟ้าผ่ามึงต้องโดน ทรมานกับฉันยาก เร็วไปอย่างคุณ
มันเร็วไปต้องทรมานก่อนสักเจ็ดวัน
เจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรม มีรอบ
เจ้ากรรมนายเวรเขารออยู่เนอะ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา